ก็ได้รับข่าวดีส่งท้ายนะครับเมื่อภรรยาสาวชาวจีนนั้นให้กำเนิดบุตรชายครับ
ได้ให้กำเนิดบุตรชายเมื่อช่วงดึกของวันที่ สิบสอง ธันวาคม ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์

และแฟนๆวอลเล่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีนะครับ
ล่าสุดโค้ชออสได้ส่งข้อความมาว่า

ที่แสดงความยินดีกับบุตรชายและครอบครัวของเขา
ขอให้บุญกุศลทั้งปวงที่ได้กระทำมา

และความเจริญยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะครับ
ซึ่งนำผู้เล่นที่มีคะแนนสะสมดีสุด

รอบสี่น้องพิงพิชชามน

รอบแชมเป็นชิปที่มี แปด ทีมเข้าร่วม

สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารราชกระบัง
และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี

แข่งขันกันระหว่างวันที่ สี่ถึงหก มกราคมปีหน้า
ที่สนามเทนนิสจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ทีมแชมป์จะได้ตัวเข้าชมเทนนิสหญิงระดับโลก